เขานัดประชุมกรรมการบริหารพักกับสสนะครับ
จะโหวตขับไม่ขับเจ็บนี่รถปูอัดเนี่ยคนนี้
ตอนนี้เพลงนี้ถูกเอาไปใช้เยอะเลย

มั่นเพียรจิตนะสสกรุงเทพมหานครเนี่ย

ภายในวันที่สี่พฤศจิกายนนั่นก็ออกมาใช่ไหม
ประชุมเมื่อวานประชุมตอนไหนอะประชุมออนไลน์
คุณผู้ชมลงความเห็นว่าการแถลงข่าว
ของนายชัยยามพวานเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงการสำนึกหรือยอมรับว่า
ทางเพศอีกทั้งยังไม่ได้ขอโทษต่อผู้เสียหาย
อย่างจริงใจ ตลอดจนนะครับ ยังได้กระทำ
ให้เกิดความเสียหายต่อผู้เสียหายอีกนะเป็นการเปิดเผยข้อมูลใช่ไหม นะครับอืม
กรรมการบริหารพักเก้าไกลจึงมีมติว่าให้ส่งเรื่องไปยังคณะกรรมการวินัยและจรรยาบรรณ
เพื่อดำเนินกระบวนการวินัยสมาชิกพักต่อไปตามข้อบังคับพัก
โดยมีบทลงโทษขั้นสูงสุดคือการพิจารณาขับพ้นจากการเป็นสมาชิกพรรค
ในที่ประชุมร่วมกันระหว่างสสกับกรรมการบริหารพรรค
ในการสัมมนาสสระหว่างปิดสมัยประชุมที่จังหวัดระยองระหว่างวันที่หกถึงแปดพฤศจิกายนนี้
ก็วันนี้ดิเขาไปประชุมกันเดี๋ยวดูว่านะครับ
จะมีมติอะไรอย่างไรออกมาแล้วท่าทีของคนนี้สสปูอัดจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็ถาโถมน่ะถาโถมไปที่เขาแหละตอนนี้
ใช่ เป็นหมู่บ้านกระสุนตกแล้วก็ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันนะคะ อืม อ่าฮะ